หายากนี้ก่อนค่ะเป็นเมนูอะไรติดตามในช่วง ตลอดกิน ตลอดกิน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามากันที่ตลาดเก่าป่าโมก จังหวัดอ่างทอง
เรามาเจอขนมอย่างหนึ่งค่ะ ซึ่งเรียกว่าขนมถ้วยจีนนะคะ
ป้าคนขายแกบอกว่ามีที่ร้านแกกับที่เยาวราชเท่านั้นค่ะ
คือมันจะมีน้ำราดซึ่งเป็นเขาเรียกว่าตั้งฉ่ายเอาไปทอด
แล้วก็ราดด้วยน้ำจะหวานๆเค็มๆก็อร่อยดีนะคะ

อะไรอะคุณ
นี่คือขนมถ้วยจีน
ขายอยู่ที่ตลาดเก่าป่าโมกอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
กินคู่กับน้ำจิ้มแล้วก็ไส้อร่อยมากจริง
แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ได้เรียกขนมถ้วยจีนค่ะ
ชื่อที่เป็นทางการที่เป็นอีกชื่อนึง
หลายคนอาจจะรู้จักชื่อขนมจุ้ยก๊วย
ทำมาจากแป้งข้าวเจ้าผสมน้ำอะ
กวนกวนคนแล้วก็เอาไปใส่ถ้วย
คล้ายถ้วยตะไลขนมถ้วยบ้านเรานี่แหละ

พอแป้งสุกมันจะได้ลักษณะรูปทรงแป้งเหมือนถ้วย

จากนั้นก็เอาไปราดด้วยไส้ก็คือหัวชัยโป๊ผัด

รสชาติเนี่ยก็จะเค็มหวานกลมค่ะ
คนจีนจะนิยมทานเป็นอาหารเช้า
อ่าเนี่ยก็สามารถที่จะทานได้ตามช่วงเวลาที่เราชื่นชอบแหละ
ว่าทานตอนเช้ามันก็เพิ่มพลังงานได้ด้วย อร่อยด้วยคือ เป็นเป็น

น่าจะเป็นพวกขนมของว่าง
ทานทานอิ่มเลยก็ได้นะทานเป็นของว่างก็ได้แต่รสชาติออกไปทางอาหารคาว
แต่ว่าชื่อเป็นขนมถ้วยจีนนะลักษณะคล้ายขนมถ้วยไทยอะ
แต่ว่าไส้คนละแบบอันนี้จะออกเค็มนะ
ใครอยากลองชิมดูไปดูนะที่ตลาดเก่าป่าโมกนะคะ
ที่นำมาให้เราได้เห็นกันว่ามันมีขนมหน้าตาแบบนี้อยู่ด้วย
ในโซเชียลเขามีเรื่องราวแบบที่เรายังไม่รู้เยอะ

จริงเราก็อ่านเรื่องอาหารมาเยอะนะคุณชิสาแต่ว่ายังไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้
มีเมนูใหม่มาให้เราได้รู้จักตลอดเลย